ส่วนที่จังหวัดอุตรดิษฐ์ค่ะบรรดาลูกศิษย์ของหลวงปู่ดำเนี่ย
ได้ทำบุญร่วมกันในโอกาสครบรอบสิบห้าปีในระหว่างนั้นแหละคุณผู้ชมก็มีพิธี
มีการประกอบกิจกรรมจนทำให้ชาวบ้านต้องฮือฮาขึ้นมาเลยค่ะ นี่แหละคุณผู้ชม
ปรากฏการณ์บนท้องฟ้าที่เกิดขึ้นแล้วชาวบ้านก็ต่างฮือฮาเลยว่า
นี่เป็นสิ่งอัศจรรย์แน่นอนเลยเพราะเป็นพระอาทิตย์ทรงกรด
มีก้อนเมฆรูปคล้ายกับพญานาคสามเสียนด้วยนะคุณผู้ชมก็เป็นการจินตนาการของชาวบ้านที่เขาดูกัน
เพราะว่านี่เป็นการเกิดขึ้นในช่วงระหว่างการทำบุญครบรอบสิบห้าปี
ของหลวงปู่ทองดำอายุร้อยเจ็ดปีแปดสิบหกพันศา
เป็นเกจิดังบุตรบุญธรรมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนั่นเองนะคะ
โดยในงานจะมีพิธีสวดพุทธมนต์พร้อมกับเลี้ยงเพลพระสงฆ์
นอกจากนี้ทางลูกศิษย์ลูกหาก็ยังตั้งโรงทาน
ให้ประชาชนที่มาร่วมงานได้ทานกันแบบฟรีอิ่มน้ำสำราญอิ่มบุญกันไป
สำหรับหลวงปู่ทองดำถิตอวันโนนั้นนะคะ
เป็นพระเกจิดังในภาคเหนืออีกองค์หนึ่งที่ประชาชนเคารพกราบไหว้
ก็จะมีสรีระสังขารประดิษฐานอยู่บนมนตบจตุรมุข
พระนิมานโกวิทนะคะอยู่ที่วัดท่าทองจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเอง
ก็เป็นอีกหนึ่งเกจิดังที่หลายคนเริ่มสายศรัทธานะคะ
เป็นงานบุญเนาะ คุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งเรื่องโอ้โห ค่ะ